จังหวัดชนบุรีพิษรักแรงหึงอีกแล้วนะคะ
ก่อให้เกิดการเสียชีวิตอีกแล้วเหมือนกัน
ผู้ชายจับได้ว่าฝ่ายหญิง
ปันใจไปมีคนอื่นจับได้แบบคาหนังคาเขา
พอไปคุยไปเคลียร์กับโดนยื่นข้อเสนอบอกว่า
ถ้างั้นอยู่แบบเราสองสามคนได้ไหม

แล้วก็แทงตัวเองหลายจุดหวังจะตายตามเหมือนกัน
ตอนนี้อาการสาหัสนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นที่บ่มเพาะความรักของนางสาวอภิญญาสิริจันดา
กับนายธีรศักดิ์นาคเปรมอยู่กันมานานถึงสามปี
ในพื้นที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
แต่เมื่อกลางดึกคืนวันที่ สิบหก มกราคม
กลายเป็นสถานที่ยุติปัญหาหัวใจ
หลังนายธีรศักดิ์จับได้ว่าแฟนสาวปันใจไปให้ชายอื่น
หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.หนองปลือเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบศพนางสาวอภิญญาถูกแทงที่หน้าอก
แขนซ้ายและหัวเข่าซ้ายนอนจมกองเลือด
ข้างกันพบร่างของนายธิรศักดิ์
นอนกอดแฟนสาวสภาพหายใจรวยริน
มีบาดแผลถูกแทงที่บริเวณหัวไหล่คอหน้าอก
เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลก่อนนำตัวไปส่งโรงพยาบาลบางละมุง
ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบมีดปลายแหลม
มีคราบเลือดตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
นางสาวนรมนสิริจันดาพี่สาวของผู้เสียชีวิต
รับว่าช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำใจยังไม่ได้สูญเสียน้องสาวไปอย่างกระทันหัน

ทั้งคู่มีความขัดแย้งกันมาก่อน
มันก็เสียใจอะเนาะมันก็ช็อกอะมันกระทันหันแล้วมันมันโหดเกินไปมันทำกันขนาดเนี้ยเนาะก็คนคนหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยเรื่องส่วนตัวพูดเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ ที่นี่ปกติเขาทะเลาะ
ขณะที่นายกรกันบุญสิทธิ์อาเขยของผู้ก่อเหตุยอมรับว่าหลังก่อเหตุหลานชายได้โทรศัพท์มาบอกว่าได้ฆ่าแฟนสาวเสียชีวิตแล้ว
ก่อนได้ยินเสียงหลานชายร้องด้วยความเจ็บปวดเขาจึงรีบเดินทางไปบ้านที่เกิดเหตุจนพบภาพสลดใจ
เชื่อว่าปมการก่อเหตุครั้งนี้เป็นเรื่องหึงหวงหลังหลานชายได้รู้ว่าฝ่ายหญิงมีชายคนอื่นถูกยื่นข้อเสนอให้อยู่ร่วมกันสามคนจนเสียใจและรับไม่ได้ ผู้หญิงว่าจะอยู่ด้วยกันสามคนแกยอมรับไหม อะไรประมาณ

เขาว่า เมียเขาทิ้งแล้วอะไรเงี้ยทั้งหึงหวงทั้ง ขาดความอบอุ่นเพราะว่าเขาผู้หญิงคนนี้อาจจะอบอุ่นอะอาจจะดูแลเขาได้ ก็น่าจะมากนะครับเขาถึงทำใจไม่ได้อะไรเงี้ย เขารักผู้หญิงคนนี้มาก
นางน้อยสุย่านางอาของผู้ก่อเหตุบอกว่าหลังจาก

จนเห็นแฟนสาวมีชายอื่นกระทั่งวันเกิดเหตุ
ได้นัดเคลียร์ใจก่อนเกิดเหตุสลดขึ้น
พอเขากลับมาแล้วเขามาเรียกที่เนี่ย

เอ่อทิ้งผมแล้ว เอ่อ เขาก็นั่งเล่าให้ฟังว่า
ผมไปจับได้แต่ผมตามไม่ทัน รถผมติดไฟแดง
เขาก็มาร้องไห้เขาก็ไม่บอกว่าผมจะฆ่ามันอย่างนู้นอย่างนี้
เขาก็ไม่เคยพูดเพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยพูดกันอยู่แล้ว
เลี้ยงเข้ามาก็จริงแต่พอสี่ห้าปีมาเขามีเมียเราก็ไม่เคยไปยุ่ง
เขารักผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขานอนรอเมียเขาทุกคืนเวลาที่เมียเขาไม่มา
สำหรับศพของนางสาวอภิญญาญาติได้นำมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดเขามะกอกบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
ส่วนอาการบาดเจ็บของผู้ก่อเหตุยังไม่พ้นขีดอันตราย
หลังจากผู้ก่อเหตุมีอาการดีขึ้นก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป